ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ

วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะแห่งการเข้าสู่เทศกาลถือศิลป์กินผักหรือว่ากินเจ
หลายคนก็มุ่งมั่นตั้งมั่นว่าตัวเองจะกินเจแล้ว
วันนี้ก็เลยอาจจะมาขอเคล็ดลับดีจากหมอไก่หน่อย
นะคะก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเทศกาลกินเจเนี่ยเขามีที่มาที่ไปยังไง
หลายคนเขาจะแบบว่าอาจจะเหมือนกับกินไปตามเทรนด์กินไปตามแบบว่ากระแสสังคมนะคะ

ใช่เลยค่ะนะคะในเรื่องของการกินเจนะคะเขามีที่มาว่าก็คือเป็นเทศกาลที่เราเนี่ยบูชา
บูชากิ๋วอ้วง กิ๋วอ้วงนี่ก็คือเขาเรียกว่าพระเจ้าทั้งเก้าพระองค์ กิ๋วอ้วง
ที่ท่านจะเสด็จลงมานะคะประทานพรให้เราเนี่ยในช่วงเทศกาลกินเจนั่นเอง
ในช่วงกินเจนะคะก็คือเขาจะอยู่ในปฏิทินจีนนะคะวันหนึ่งค่ำถึงเก้าค่ำ
ถ้าสมมุติเวลาเราไปเปิดปฏิทินไทยเนี่ยอาจจะไม่ตรง ปฏิทินไทยในตอนนี้ปาเข้าไปเดือนสิบสองแล้วครับ
คือจีนกับของไทยเนี่ยคนละ แบบกัน ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันใช่ค่ะถ้าสมมติว่าไปเปิดปฏิทินตอนนี้เนี่ยอาจจะอาจจะไม่ตรง ครับ
แต่ว่าปฏิทินจีนนี่ก็คือวันหนึ่งค่ำถึงเก้าค่ำนะคะก็จะตรงกับวันที่สิบเจ็ดนะคะถึงวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้
เป็นจำนวนทั้งหมดเนี่ยเก้าวันด้วยกัน นะคะแล้วก็ในเรื่องของการกินเจกินอย่างไรให้แบบว่าได้อานิสงส์ สูงสุด ค่ะ เออเออเออเออ
เราต้องแบ่งเป็นสามพีเรียดสามช่วง อ่าสามช่วงก็คือ ช่วงก่อนกินเจระหว่างกินเจแล้วก็ช่วงสิ้นสุด สามช่วง นะ ครับ ยังไง คะ ค่ะ ค่ะอ๋

นะคะวันถึงสองวันนะคะแต่ถ้าบางคนที่ไม่ทราบอุ้ยวันนี้กินเจวันแรกแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ นะคะนอกจากการกินแล้วเนี่ยต้องดูที่ภาชนะด้วย ค่ะ

ใส่ อาหาร ค่ะ อา ภาชนะใช่พวก จานชามอะไรพวกนี้ ถ้าคนที่เขาเคร่งมากๆเนี่ยพวกจานชามพวกเนี้ยเขาจะต้องใช้จานชามที่ใหม่ นะคะอ๋อ
แบบว่าไม่เคยสัมผัสเนื้อมาก่อนนะคะ อ่าอย่างที่บ้านดิฉันเนี่ยก็คือจะเตรียม ภาชนะไว้ ชุดหนึ่งเลย ค่ะอ๋อ จะ มีเซต อื
ใช่ก็คือเราจะงัดเอามาใช้ในช่วงกินเจ นะคะแล้วพอกินเจเสร็จเนี่ยเราก็จะเก็บไว้
แต่ถ้าบางบ้านเนี่ยที่อาจจะไม่ได้สะดวกในเรื่องของภาชนะ สามารถใช้ภาชนะเดิมได้แต่ว่าล้างให้เกลี้ยงเอาให้สะอาดเอาให้แน่

อ๋อ อ่าใช่
ชนะก็สำคัญเหมือนกันนะคะแล้วยังมีเรื่องอะไรที่เราต้องตรวจสอบอีกไหมคะหมอไก่
อ่านะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของใจเราเองเนี่ยแหละ

ค่ะในเรื่องของความตั้งใจนะคะมันเหมือนกับเป็นการท้าทายเป็นการ challenge เรา

บางทีบางคนอยากจะลองทานเจดูแต่กินไม่ได้สักมื้อสองมื้อเริ่มหันกลับมากินเหมือนเดิม

เจแตกยังแก้ง่ายกว่าใจแตกนะ

เราก็ต้องตั้งใจก่อนว่าเราจะตั้งเป้าหมายว่าเราจะกินกี่วัน
วันหนึ่งสามวันเก้าวันก็ได้นะคะถ้าสมมติว่าเราทำได้ครบเนี่ยแน่นอนความภูมิใจเนี่ยมาและอย่างหนึ่ง

อ่าอย่างแรกเลยนะคะที่ เราจะต้องพูดถึง เรื่องอาหารที่ห้ามกิน ค่ะ อืม

อาหารที่ห้ามกินอย่างแรกแน่นอนเนื้อสัตว

เนื้อสัตว์นะคะต่อมาก็คือพวกผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากพวกสัตว์

น้ำปลาน้ำผึ้งนมไข่ซอสหอยนังลม

อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ผักบางอย่าง

เออใช่บางคนสับสนเหมือนกันนะว่าผักอันไหนทานได้ไม่ได้

ไม่ใช่ผักทุกอย่างที่แบบเจหมดนะ

หลายคนที่แบบสับสนผักชีเนี่ยจริงเจหรือไม่เจ

ผักชีไม่ได้ถ้าสมมุติว่าเวลาเราอยากจะกินพวกแบบที่มันมีกลิ่นหน่อยใส่เป็นขึ้นช่ายอันนี้ได้อยู่

หลักเกียวนี่ก็คือกระเทียมโทนจีนแบบกระเทียมลูกใหญ่
แล้วพวกกระเทียมพวกหอมกุ้ยช่ายพวกนี้กินไม่ได้

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพวกซอสต่าง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางซอสเราก็มีสูตรเจอยู่

แล้วกินเจยังไงเราถึงจะได้อานิสงผลบุญแบบเต็มอิ่มค่ะ
ต้องย้ำเตือนอีกรอบหนึ่งก็คือเรื่องของการถือศีล

เราควรถือศิลป์กี่ข้อยังไงคะหมอไก่
จริงการกินเจเราควรที่จะถือศีลแปด

อาจจะยากไปทำยากไปหน่อย

ใช่ค่ะนะคะเอาแค่ศีลห้าก็พอนะคะ

เพื่อที่ว่าเราจะได้อันนี้ส่งผลบุญแบบโอ้เต็มที่

แล้วมาถึงช่วงที่จะสิ้นสุดเทศกาลกินเจล่ะคะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สำคัญก็คือการไหว้เจ้า
การไหว้เจ้าก็คือคนจีนเวลาช่วงเทศกาลกินเจ

ไปไหว้เจ้าด้วยนะคะเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคล
เป็นการขอพรในช่วงนี้
เวลาที่ไหว้เจ้าเนี่ยเราควรที่จะใส่เสื้อขาวเข้าไปด้วย

นุ่งขาวห่มขาวแต่ว่าเวลาปกติเนี่ยเราไม่ต้องนุ่งขาวห่มขาวก็ได้

แต่ว่าเวลาไปไหว้เจ้าควรจะใส่เสื้อขาวด้วย

แล้วอย่างนี้วันสิ้นสุดการกินเจ
จะตรงกับวันที่เท่าไหร่คะถ้าครบเทศกาล
จริงๆนะคะเราจะต้องกินเจเนี่ยทั้งหมดเก้าวันกับอีกสองมื้อ เก้าวันสองมื้อก็คือจะจบวันที่ยี่สิบหกตุลาคมถูกไหมคะ อ่าใช่ค่ะยี่สิบหกเนี่ยก็คือเราจะต้องกินเจ
ตามหลักก็คืออีกสองมื้อด้วยกัน จะไปออกเจเนี่ยก็คือในตอนตอนเย็น มื้อเย็น ใช่ค่ะแต่ว่าคนจีนบางคนเขาก็จะมีหลักว่ากินเจอีกแค่มื้อเดียว อืม ตอนมื้อเย็นของวันที่ยี่สิบหก
อันนี้แล้วแต่เพราะว่าคนจีนมีหลายเหล่ามีหลายก๊กใช่ไหมคะ
ก็กินสักสองมื้อเอาเพื่อความชัวร์
แล้วไปลองไปออกเจช่วงตอนเย็นจะดีที่สุดค่ะ
แล้วอย่างนี้มีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะลองทานเจ
หรือว่ากินเจมือใหม่ไหมคะ อ่านะคะ
การกินเจนะคะถ้าสมมติว่าจะให้ได้อานิสงส์แบบเต็มที่
บางคนที่เขาเคร่งมากเนี่ยเขาจะกินเจจากคนที่
เขาจะต้องดูคนที่ปรุงอาหารด้วยว่าทานเจถือศีลไหม
ก็คือเราควรที่จะเลือกทานเจจากคนที่เขาปรุงอาหารที่เขาถือศีล

เราอาจจะเหมือนกับว่าถ้าเราไม่มั่นใจเราทำเองเลย

ใช่ค่ะหรือว่าเราอาจจะเลือกซื้อจากร้านอาหารที่เขาแบบมีทงเจก็ได้
เหมือนกัน เออเพราะเดี๋ยวนี้มันมันก็ต้องบอกว่ามันสะดวกมากขึ้น

ทานเจแล้วทานดื่มชากาแฟอะไรแบบนี้ได้

ลำบากแล้วผมชอบแบบใส่นมเยอะ
แล้วเครื่องดื่มแอลกอฮอลนี่ห้ามเลยถูกไหมคะ

เราต้องนุ่งขาวห่มขาวตลอดเวลาไหม

แค่ห่มผ้าห่มสีขาวก็พอ

ถ้าเกิดว่าเราทานเจแล้วมันไม่ครบเก้าวันเนี่ยได้ไหม
ริงนะคะแล้วแต่ความตั้งใจของเรานะคะ
เราจะกินกี่วันก็ได้วันหนึ่งก็ได้สามวันเก้าวันก็ได้นะคะ

ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำเช่นอย่างบาง

บางคนก็ทานทุกวันพระแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาชนะ
ร่วมกับคนอื่นที่ไม่ได้ทานเจได้ไหม

ไม่ได้ค่ะไม่ได้เจ๊แตกค่ะ ค่ะ อืม

สำหรับคนที่อยากจะทานเจในช่วงนี้แล้วก็เป็นมือใหม่ด้วยนะคะ

แต่ว่าวันนี้นะคะเรายังมีการตรวจสอบดวงชะตากับคุณผู้โชคดี
ที่ส่งข้อความมาพูดคุยกับเราทางบ้านกันอยู่เช่นเคยเลยนะคะ
และวันนี้ผู้โชคดีของเราจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าไปด้วย

ด้านหน้านะคะจะเป็นวัตถุมงคลที่มาจากวัดไร่ขิงนะคะจังหวัดนครปฐมค่ะ
หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นพระยอดทง

ไม่เคยเห็น ค่ะใช่ อ่าพระยอดธง อ่านะคะ ไม่เคยรู้ด้วยว่ามี
พระยอดทงเนี่ยก็คือเป็นพระโบราณนะคะ
สมัยก่อนที่เขาแบบมีการแบบทำศึกอะเขาก็จะมีธงใช่ไหมธง ธงนำทัพอ่าใช่ก็คือ เขาก็จะมี ใช่ใช่ธงนำธงนำ อ๋อ
การเอาพระเนี่ยไปเสียบไว้บนยอดทงเพื่อเอา
เอาชัย เอาพระ นำหน้า อืม ใช่เลยค่ะ เป็น ธงนำ ทัพ เพื่อให้ได้ชัยชนะกลับมา เอาล่ะ
วันนี้หนึ่งผู้โชคดีนะคะจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไป
และผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่วันนี้ได้แก่
คุณสุธิดาสายศักดานะคะเกิดวันที่สิบสี่สิงหาคมปีสองพันห้า

ตอนนี้ทำงานโรงงานอาหารอยู่นะคะ
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานไหมคะ
อยากไปทำงานธนาคารเหมือนคุณพ่อ
อย่างแรกเลยนะคะที่บอกว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะ
เรียกได้ว่าถูกฉลกกับดวงชะตาระดับหนึ่ง

แต่ว่าในช่วงแรกของการทำงานเนี่ยอาจจะมีการท้อแท้บ้าง
เพราะว่าจะแบบมีอุปสรรคมีปัญหา
ก็คือกว่าที่จะแบบไปไต่ระดับได้แบบสูงเนี่ยคือแบบต้องผ่านอะไรมาเยอะ

ครับ กว่าจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องเจอกับอุปสรรคก่อนนะเนาะใช่ค่ะ

ส่วนที่ว่าจะไปทำงานธนาคารนะคะ

เรียกได้ว่าก็ไปได้เขา เรียกว่า ถูกโฉลกไปได้ เหมือนกัน

แต่ว่าดวงการเปลี่ยนงานเนี่ยยังไม่เร็วนี้

ใช่ค่ะต้องรอในช่วงหลังวันเกิดเขาในปีหน้า
หลังสิบสี่สิงหาคมปีหน้า

ถือว่าเป็นจังหวะดีในการเตรียมตัวด้วยนะคะ